วยค่ะสวยแบบห้าสิบกรัฐยังเสียยังปังเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะทำโซเชียลฮือฮาค่ะ
ควงลูกสาวเลยน้องนนนี่มาแชะรูปด้วยกันนะคุณผู้ชม
นี่ไงรูปนี้โอ้โหคู่ไปเลยอะ
ใช่นะคะซึ่งต้องบอกแบบนี้นะคะว่าพี่แอนซีเรียมปีนี้อายุห้าสิบแล้วค่ะ
ตัวจริงเนี่ยหน้าเด็กยังกับสาวรุ่นค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะกวนเขาเนี่ยแหละค่ะรวบรวมกันมาเลย
พี่แอนพี่หมิวระลิตาพี่แหม่มคัทริยาที่แกไปออกรายการด้วยกัน
สวยเป๊ะมากแล้วห้าสิบกันหมดเลยนะคะ
ตอนนี้ลูกสาวน้องนนนี่ค่ะเตรียมมาเล่นละครครั้งแรกในชีวิต
งานนี้แม่ลูกเขาจะติวเข้มขนาดไหน
ค่ะเอาเป็นว่าเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
รุ่นเราเนอะก็จะต้องต้องชมนะคะ
คนแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะลูกน้องหมิวก็สองคนพี่มีคนเดียวเอง

ผิดจังหวะ อับอายว่ะ

จะมีผลงานด้วยกันนะคะ
ในละครเรื่องชายแพทย์สยาม
ก็น้องโนนี่ก็ได้ได้รับบทเป็นตัวร้ายสุดแซ่บ
ตัวร้ายนางเป็นนางมันร้าย
ส่วนคุณแม่ก็เป็นแบบคุณแอนเล่นเป็นแม่แม่นางเอก

แต่ว่าแม่ตอนนี้คือแม่ก็หลายเรื่องอยู่ตอนนี้

ใช่เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงมากฝีมือนะพี่
เล่นดีก็ดีเล่นร้ายก็น่ากลัวมาก
จริง นะคะรอติดตามนะจ๊ะแม่ลูกเขาผูกจิตเล่นละครด้วยกัน